ร้องได้ให้ล้าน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
ชะเอม ร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน
ติมาปัญญาเกิด ครับ
ร้องได้ในเพลงที่สองแบบนี้ตอนนี้มีอยู่ในกระเป๋าแน่นอนแล้วค่ะคุณเชม
หนึ่งหมื่นบาท

คนที่เก็บอารมณ์จริงนะฮะ

เวลาเขาดีใจบนเวทีเขาก็ต้องนะก่อนจะเข้าลงเข้ารอบ
ทำไงสมมุติเป็นนางงามดีใจมาก
สมมุติจับมือกับเพื่อนนางงามอยู่ด้วยกันแล้วแบบเอาล่ะก็ให้คุณป่าประกาศ
และสำหรับ รองอันดับหนึ่งนะครับ

อีกท่านหนึ่งจะได้เป็นนางงามมิตรภาพทันที

และสำหรับนางงามมิตรภาพ

รางวัลนางงามมิตรภาพได้แก่

ดีใจนะแต่สวย

บางคนเนี่ยร้องไห้ปากสั่นเลยนะแต่ก็สวย
จริงถ้าเป็นเป๊กแล้วบอกอ้าว
ยังยังยัง

เนี่ยเราถึงไม่ได้
ทำอะไรก็ไม่ดีพอมีข้อเปรียบเทียบแล้วก็

ศิลปินรักชนกศรีโรพันธ์
เพลงนี้ก็เป็นเพลงดังเพลงแรกในอัลบั้มชุดแรก

และดนตรีโดยธีรพงศ์ศักดิ์แก้ว
โอ้โห ดิฉันต้องชื่นชมนะคุณเชเอมนะ

เพราะนะตบมือหน่อยดีกว่า ขอบคุณค่ะ

เราก็เชียร์อัพกันไปแต่ตอนนี้มาทำหน้าที่นี้ก่อนนะครับ
ผู้แข่งขันในรายการของเราเพลงที่
เพลงที่สามอยากให้ข้ามไปให้ได้
เพลงนี้เพลงอาถรรพ์นะครับเพลงที่สาม
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ตอนนี้เฉเอมมีอยู่แล้วแน่หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
ถ้าจะหยุดตรงนี้ฟังแล้วไม่อยากเล่นก็รับไปเลยหนึ่งหมื่นบาท
แต่ถ้าเลือกที่จะเล่นก็คว้าสองหมื่นบาทต่อไปนะครับ
ตอนนี้มาฟังกันก่อนว่าเพลงนี้มันจะเป็นอะไรยังไง
ถ้าพร้อมแล้วนะครับอินโทรเพลงที่สาม มาเลยครับ

เป็นเพลง มีจังหวะให้พอได้ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ

ให้ไปทบทวนนะฮะเดี๋ยวถามข้างล่างกันต่อเลยนะฮะ

เพลงนี้น่าจะได้ฟังง่ายขึ้นเพราะว่าเขามีคนเอามาร้อง
ซึ่งเป็นยุควัยรุ่นรุ่นเดียวกับคุณเฉเอมคุณน้ำส้มอย่างนี้นะ
คนที่เอามาร้องเลยก็คือคุณปาวลี

คิดว่าเอมน่าจะร้องได้แต่ก็อยากให้ใช้ตัวช่วยค่ะ
เพราะว่าในเพลงนี้มันจะมีอยู่คำหนึ่งที่มันค่อนข้างสับสนนิดนึง มี อืมมีมี มีคำควรระวัง มีคำควรระวัง กี่คำคุณน้ำส้มว่ากี่คำ คำ ใช่ค่ะ คำหนึ่งค่ะ
เจ๊เอมดีกว่า อ่ามาเลยครับ Come on baby. หลังจากไปทบทวนมาแล้วนะฮะไปไล่เนื้อมาแล้ว อ่าฮะ

หนึ่งคำอ่า

น้ำส้มเอาไว้ในใจนะคำของน้ำส้ม
เดี๋ยวคำของเจ๊เอ็มเอาไว้ในใจนะ

โอ้โหพยางเดียวด้วย
เอาละมาตอบกันก่อนนะครับ

เพลงนี้สองหมื่นบาทนะครับ
ตกลงว่าจะเล่นหรือจะหยุด

ชัวร์อยู่แล้วเป็นไปตามคาด

คุณแม่อยากจะให้ลูกสาวแบบว่าใช้ตัวช่วยไหมคะ

ครับมีไหม คุณหนุ่ย ครับคุณเพิ่มพูน หมดเลย อยากให้ใช้ครับ อยากให้ใช้หมดเลย ครับอยากให้ อยากให้ใช้ทุกคนเลย
แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่คุณเฉเอมจะตัดสินใจ
เอมครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

มีแต่คนเชียร์ให้ใช้ทั้งนั้นเลย

ทำมือเหมือนแบบจะไม่ช้าอืมหาย

มีลวงเราเล็กน้อยมีลวงเราเล็กน้อย

เพราะจุดนั้นหรือเปล่า คำนั้นเลย ใช่ค่ะ ไม่มั่นใจมากเลย
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มั่นใจ
เอาล่ะ มาดูกันนะครับว่าชะเอมเขาเลือกใช้ตัวช่วยแล้ว
เขาจะเลือกได้ตรงกับที่เขาอยากได้หรือไม่นะครับ
มีหกแผ่นป้ายนะครับหนึ่งถึงหก แผ่นไหนครับ
การเลือกครั้งนี้สำคัญมาก คุณแม่คุณแม่ช่วยเลือกหน่อยมา
หมายเลข หนึ่งค่ะ
เลือกแล้วค่ะหมายเลขหนึ่ง

และตัวช่วยของเชเอมแผ่นที่๑
ก็คือ ยังไงล่ะยังไงล่ะ

ทำบุญไหม ทำประจำกับคุณแม่
ตัวช่วยของเจ๊เอมก็คือ

อะไรจะเพอร์เฟคปานนั้น

คนกระตันยูรู้คุณทำบุญเยอะด้วย
สวยด้วยเสียงดีด้วยเฮงด้วย

ตอนนี้นะครับน้องเชเอมนะครับ
มาถึงเพลงที่สามแล้วนะฮะ

หมายความว่าถ้าเจเอมร้องไปแล้ว

จะถือว่าเจเอ็มร้องเพลงนี้ผ่าน
รับสองหมื่นบาทนะครับ

ต้องตั้งใจ ให้ได้นะข้ามไปให้ได้ จ้ะ ครับ

มูลค่าสองหมื่นบาท

เพลงมาครับ
ขอให้โชคดีนะ

พียงพบหน้าตาสบตา
มองอะไรเขาดีไปทั่ว
กงจากดอกบัวคิดกลัวเสียเมื่อไร
คอยเวลาเข้ามายิ้มให้

กระซิบอะไรก็ได้ที่ใจ

ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาจ้องตาเสนอ
ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้น บังเอิญพบกันที่หน้าอำเภ
เธอคงจำฉันได้นะเธอ คนที่เธอจ้องตาจนเกอ
เธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า
ผู้ที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากนัดสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ
จบลง
ไปแล้วนะครับเพลงสนุกเร็วนะครับจากนักร้องนะครับหน้าหวานนะครับน้องชะเอม
เมื่อกี้ร้องไปแล้วถึงท่อนนั้นไหมที่มีคำที่ต้องสงสัย

ไม่มั่นใจว่ามันเกอร์หรือเซอร์ค่ะ
นี้คือต้นฉบับเอ็มฟังนะคะแต่มันไม่ชัดแล้วมันก็ไม่มีไม่มีตัวหนังสือขึ้นมาให้อ่าน

คนที่เธอจ้องตาจนเกิ

แล้วน้ำส้มคิดว่าเหมือนกันไหมคิดว่าเกอร์หรือเซอร์
หนูเคยฟังต้นฉบับ ถ้าฟังไม่ผิดเขาน่าจะร้องเซอร์
แต่ว่าที่เคยร้องก็ร้องเกอร์มาตลอดนะคะ
คนที่เธอจ้องตาจนเซอ
ก็แอบเสนอรักไว้ที่สายตา

คนที่เธอจ้องตาจนเกอ
ก็แอบเสนอรักไว้ที่สายตา

เซอร์เนี่ยมันกับเกอร์เนี่ยมัน
ถ้าอยู่ที่เดียวกันในความหมายมันไม่เหมือนกัน

เมื่อกี้ร้องเกอร์เกอร์เหมือนกันนะ
เอาล่ะแต่ถ้าเกิดว่ามันผิดตรงนี้จริงแล้วเนี่ย
เอ็มถือว่าผ่านเพราะว่าเจเอ็มมีตัวช่วย
เอาล่ะมาลุ้นกันนะคะ
เพลงที่สามมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
ชะเอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
ร้องได้
เพลงที่สาม มูลค่า สองหมื่นบาทนะครับ
ชะเอมร้อง
ชะเอม
ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน